ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์เศร้าสลดเกิดขึ้นที่จังหวัดอ่างทองนะครับ
เป็นเหตุเศร้าของครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับ

คือมันเป็นปัญหาของผู้ใหญ่นะครับ
ที่น่าเสียใจก็คือมีเด็กชายคนหนึ่งอายุสิบสองปีต้องเสียชีวิตไปด้วยนะครับ
เหตุการณ์ในครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตสามคนนะครับ
เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่ห้าตะบนสี่ร้อยอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองนะครับ
ตำรวจรับแจ้งเหตุว่ามีเหตุฆ่ากันตายสามศพเมื่อช่วงสายวันนี้
เดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมกับแพทย์ของโรงพยาบาลวิเศษชายชาญนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ชุดต่างนะครับ
เนี่ยฮะบ้านหลังเกิดเหตุก็เป็นบ้านแบบยกสูงนะครับ
ในบ้านมีศพของนายพิมายสง่าแสงอายุห้าสิบเจ็ดปี
เชือกผูกคอตายอยู่กับขื่อของบ้านนะครับ
ส่วนจุดบริเวณที่นอนนะครับ
มีศพของนางสุกัญญาฉิมพาลีอายุสามสิบหกปี
ที่เป็นภรรยาของนายพิมาย
เสียชีวิตอยู่ในสภาพมีบาดแผลถูกแทงที่หน้าอกอยู่สี่แผล
แล้วก็มีศพของเด็กชายวัยสิบสองปี
เป็นลูกของนางสุกัญญาแล้วก็เป็นลูกเลี้ยงของนายพิมาย
เสียชีวิตในสภาพศพถูกมีดแทงที่หน้าอกเช่นกัน
แต่ว่าถูกแทงถึงแปดแผลนะฮะ
ใกล้กันกับบริเวณจุดที่พบศพเนี่ย
น้องสาวของ นางสุกัญญานะครับที่เสียชีวิต อยู่ในบ้านด้วยเนี่ยฮะ
น้องสาวบอกว่าพี่สาวก็เลิกรากับสามีเก่าไปนานหลายปีแล้ว
กับสามีเก่ามีลูกติดกันหนึ่งคนก็คือเด็กชายวัยสิบสองปีที่เสียชีวิตอยู่ในบ้าน
แล้วก็มาอยู่กินกับนายพิมายที่ผูกคอตายอยู่ในบ้านประมาณสองปี
คือนางสุกัญญาเนี่ยอายุสามสิบหกอายุน้อยกว่านายพิมายเยอะนายพิมายอายุห้าสิบเจ็ด
และประกอบกับเป็นหญิงสาวหน้าตาดีนะครับก็มีคนรู้จักเยอะนะครับ
ปกติแล้วก็ทำงานรับจ้างอยู่ที่สวนเมลอนใกล้กับบ้านพัก
ส่วนนายพิมายมีอาชีพขับรถสิบล้อบรรทุกดิน นี่น้องสาวของนางสุกัญญาเล่าให้ฟังนะครับ
โดยบอกว่าที่ผ่านมาทั้งคู่มักมีปากเสียงกันเรื่องความหึงหวงนะครับ
เพราะว่านายพิมายเองก็เหมือนกับว่าเห็นว่าตัวเองอายุเยอะแล้วก็ไม่ค่อยไว้ใจภรรยาประมาณอย่างนี้นะครับ
แล้วมันมีปัญหากรณีล่าสุดที่น้องสาวเขาเล่าก็คือว่า รถกระบะที่นางสุกัญญาซื้อมาเนี่ย ผ่อนต่อส่งต่อไม่ไหว
ก็มีเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งที่รู้จักกันมานานแล้วเป็นสิบปีแล้วมารับช่วงผ่อนต่อให้นะครับ
ก็เลยยิ่งระแวงกันใหญ่มีปากเสียงกับนายพิมายอยู่บ่อยครั้ง
กระทั่งเมื่อช่วงเช้าวันนี้มาเคาะประตูบ้านเพื่อเรียกพี่สาวเคาะอยู่สักพักไม่มีเสียงตอบกลับอะไรออกมาเลย
ก็ตะโกนเรียกตะโกนเรียกก็เงียบ ก็เลยเดินไปดูที่ใต้ถุนบ้าน เพราะว่าเป็นบ้านยกสูงนะมันมีช่องไม้กระดานอยู่นะครับ

ก็เลยตัดสินใจพังประตูบ้านเข้าไปแล้วก็เจอศพทั้งสามศพก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบครับ
หนูเอาไม้กระดานปิดไว้หนูเอามือแทงขึ้นมาท่าเนี้ยหนูเห็นขาผู้ชายอะตอนแรกหนูนึกว่าเขาแกล้งผูกคอตาย ก็ตก
ใจหนูเลยวิ่งขึ้นไปหนูก็พังประตูตรงนี้เข้าไปแล้วก็ดึงกรออกมาหนูถึงได้เห็นพี่สาวหนูตายด้วย ส่วนอดีตสามี
ทางด้านของน้องสาวของนายพิมายนะคะ
เขาก็เล่าว่าพี่ชายเคยมาเล่าเรื่องปัญหาครอบครัวให้ฟังหลายครั้งนะคะ

แต่เธอก็ได้พยายามให้กำลังใจมาโดยตลอดค่ะ
พี่ชายก็เคยบอกว่าจะไม่ทำร้ายคนในครอบครัวนอกจากตัวเอง
ก่อนเกิดเหตุเขาบอกว่ามีรางสังหรณ์ด้วยนะคะ
มีนกแฝกมาบินวนอยู่ที่บ้าน
ทำให้คิดถึงพี่ชายขึ้นมาตลอดค่ะ

ก็บอกว่าก็กลับบ้านเราสิ
ไปอยู่บ้านเขาทำไมถ้าคิดว่าทำใจไม่ได้ก็กลับบ้าน

เขาบอก ยังกลับไม่ได้
มาคุยกันก่อน คือมีอะไรจะต้องทำ
พูดแค่นั้นแหละ แต่มันก็พอจะมีลางอยู่สองคืนนกแฝบมันไปบินที่บ้านแล้วหนูก็พูดถึงกันแบบวันนั้น
ไม่รู้เป็นอะไรนะคิดถึงแต่เขาตลอด
ด้านนายประนดหวานคเอมอายุห้าสิบแปดปี
คนนี้เป็นอดีตสามีของนางสุกัญญาผู้เสียชีวิตนะคะ
แล้วก็เป็นพ่อแท้ของเด็กชายวัยสิบสองปีที่เสียชีวิต
ก็บอกว่าหลังจากเลิกรากันไปกับนางสุกัญญา
ก็เลิกกันไปหลายปีแล้วอะค่ะแต่ก็ยังส่งเสียเงินให้กับลูกชายเป็นประจำ

ปัญหาในครอบครัวของอดีตภรรยาเขาบอกเขาไม่รู้นะคะ

ทางพันธุ์ตำรวจเอกเสวกเอี่ยมมงคลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางจัก

นายพิมายมีปากเสียงทะเลาะกันกับภรรยาที่บ้าน

ก็อาจจะทำให้นายพิมายโมโหบันดาลโทษะ
ใช้มีดจ้วงแทงภรรยาและลูกเลี้ยงจนเสียชีวิต
จากนั้นก็ผูกคอตายเพื่อหนีความผิด
สาเหตุเบื้องต้นคาดว่าเป็นเรื่องของความหึงหวงนะคะ
ก็จะต้องส่งศพทั้งหมดไปชนะสูตรอีกครั้ง
แล้วก็มอบศพให้ทางญาตินำไปบำเพ็ญกุศลต่อไปค่ะ
ก็น่าสงสารเด็กนะ
อายุเพิ่งสิบสองเท่านั้นนะครับ
มาจากความหึงหวงการทะเลาะกันของผู้ใหญ่อีกแล้ว
ก็เสียชีวิตไปสามศพเลยนะครับคดีนี้